ส่วนเรื่องนี้นะคะต้นเรื่องเนี่ยคาดว่ามาจากเรื่องของควันไฟ
ก่อไฟควันไฟไปบ้านเพื่อนบ้านอย่างนี้ค่ะ
ก็ทำให้สามีพระยาคู่นึงไปต่อว่าเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเอามีดแทงเลยนะคะ
ตัวสามีเนี่ยเสียชีวิตตัวภรรยาบาดเจ็บเนี่ยนะคะ

อยู่ริมรั้วเลยที่บ้านในพื้นที่ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ส่วนภรรยาคือนางสาวกันดาบัวโคตรอายุห้าสิบ
ถูกแทงที่ท้องบาดเจ็บสาหัส
นี่นะคะคนก่อเหตุคือเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านนี่คือหลังบ้านชนกันเลยนะคะ
พร้อมอาวุธที่ใช้ก่อเหตุคือมีดและปืนเป็นปืนสั้นไทยประดิษฐ์
ตำรวจนำตัวในสันติมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
ก็คือในบริเวณบ้านของนายสันติที่ริมรั้วนะคะก็คือที่แทงนายสง่า
และจุดที่หันไปแทงนางสาวกันดานายสันติบอกว่าตัวเองมีอาชีพ
ขับสำล้อรับจ้างผู้ตายขายปลาแดดเดียว
มีเรื่องทะเลาะกันมานานแล้วทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนบ้านกัน
เรื่องของเรื่องก็คือเรื่องของควันไฟ นายสันติอ้างว่าผู้ตายชอบก่อไฟ
แล้วบ้านมันหลังบ้านชนกันควันมันลอยเข้ามาในบ้านของตัวเอง
เคยเตือนผู้ตายก็เลยไม่พอใจครับวันไหนผู้ตายไม่ดื่มเหล้า
มันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าวันไหนผู้ตายดื่มเหล้า
เมาเมื่อไหร่มาหาเรื่องทะเลาะตลอดบางครั้งชวนเพื่อนมาด่าถึงบ้าน
อันนี้นายสันติผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลนะคะอืม
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายอยู่บ้านดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็ด่าด่ายาบคล้าย
ก็เลยท้าไปว่าเก่งจริงมาที่บ้านสิ ปรากฏว่ามาจริงมากับภรรยาบุกมาด่าถึงบ้าน ครับ
นายสันติบอกว่าคือเหมือนกับภรรยาก็จะมาช่วยสามีอะค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าชุนละมุนอะนะคะมีดเนี่ยแทงตัวสามีไปก่อนที่คอ
ภรรยาจะมาช่วยก็เลยแทงภรรยาไปด้วยเข้าที่ท้องแล้วก็มีปืนด้วยนะคะ
เอาปืนมาจ่อที่ศีรษะของสามียิงไปรอบหนึ่งกระสุนด้านกระสุนไม่ออก
ก็วิ่งไปตามไปแทงภรรยาด้วยอะค่ะสุดท้ายผู้ใหญ่บ้านจับตัวได้
นายสันติบอกว่าไม่ได้อยากฆ่า แต่ผู้ตายบีบบังคับ

แล้วผมก็ตั้งใจจะฆ่าหรอกแต่ว่าเขาบีบบังคับ
ผม มันก็จำเป็นต้องป้องกันตัว
พี่สาวของผู้ตายพอรู้ข่าวก็รีบไปที่เกิดเหตุนะคะ
บอกเลยว่าคือทั้งผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิต
ไม่ใช่แค่เป็นเพื่อนบ้านหลังบ้านติดกัน
จริงเป็นญาติกันด้วยซ้ำ เป็นพี่น้องกันบ่ครับ น้องกันไอ้มึงเนี่ยไอ้มึงเนาะล่ะมึงคือขาได้ขาลงได้เนาะ
เป็นพี่น้องกันเหรอครับยาย น้องสัน
นี่ละยันหัวฉันออกนี่ละ น้องฉันเนี่ย บักคา เป็นพี่น้องกันบ่ครับ ผู้ตายนะคะพี่น้อง
เราเราคุณย่าคิดยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะอย่าง
บ่รู้ ฉันบ่รู้ฉันบ่ได้มาสูงสิงอยู่นี่ฉัน
อยู่ไกลคุณน่ะไปหาสันสองมือเท่านั้น ลงไปหาสันสองมือเท่านั้นก็คือได้ยินข่าวเลยล่ะ

วันนี้เราส่งคุณวีรยุทธ์ปรานีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะ

ที่เสียชีวิตอยู่ติดกับกำแพงรั้วด้านในของบ้านนะคะ
นี่ค่ะลูกสาวของนายสันติบอกว่า
คู่นี้เขาทะเลาะกันมานานอืม
ปมเหตุก็คือเรื่องของควันไฟ
คือครัวที่บ้านผู้ตายเนี่ยค่ะ
อยู่ติดกับฝั่งกำแพงบ้านของเธอครับ
แล้วมันใกล้กับห้องนอนของพ่อแม่เธอ
พอทีนี้ทำกับข้าวเผาเศษขยะเผาเศษไม้
ควันไฟจากบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะครับ

เคยไปเตือนหลายครั้งพ่อเธอไปเตือนหลายรอบ
แต่ว่าทางฝั่งของผู้เสียชีวิตและคนเจ็บ
เขาไม่เคยที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรให้เลย
ก็เลยกลายเป็นว่าทะเลาะกันมาตลอด
ลูกสาวของนายสันติผู้ก่อเหตุบอกว่า
ว่าครั้งนี้พ่อคงเหลืออดแล้วจริง
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ
ภรรยาคนนี้ก็เปลี่ยนเป็นอีกคนก็กินเหล้า

เพื่อนมากินบ้างแล้วก็มีการแบบก่อไฟ

บางทีก็สุมไฟเผาขยงขยะอะไรอย่างนี้ค่ะ

แกเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด

ไม่ค่อยมีเรื่องมีราวกับใคร

ถ้าไม่จริงแล้วแกจะไม่พูด

แล้วเขาก็เข้ามาในบ้านเราด้วย

ผู้ใหญ่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุนะคะ
ผู้ใหญ่เป็นคนไปช่วยไปห้าม

เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ
แกไม่รู้แหละเลย พ่อก็เดินตามเข้าไปดูว่ามันมันไปไหนกลัวกลัวมันหนีนั่นน่ะเลยเข้าไปในบ้านแล้วพ่อเลยเห็น ผู้ตาย อยู่ข้างกำแพง สลบนิ่งเลือดเต็ม พ่อเลยตื่นเต้นทีนี้ตื่นเต้นเลยให้ผู้ช่วย รู้ว่าก่อนหน้านี้
โทรหาตำรวจอีกที ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี
แจ้งข้อหานายสันติฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทำร้ายร่าง
ผู้อื่นมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในที่สา
ขังนะคะแล้วก็เตรียมนำส่งตัวเข้าเรือนจำในวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่ว่านายสันติก็บอกว่าเป็นการป้องกันตัว
นายสง่ายังอยู่ระหว่างการรอลูกชายมารับศพจากโรงพยาบาล

ก็อีกหนึ่งปัญหาของเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนบ้านกันเป็นญาติกันแท้ค่ะ